เธอเอาคลิปมาโพสต์เอาไว้บอกว่า
จอดรถใต้ทางด่วนตรงนี้เป็นประจำ

มีผู้ชายขับรถมานะฮะมาจอดใกล้
แล้วเอาประแจเหล็กมาทุบที่หน้ากระจกของเธอ

ทำทำไมใช่ไหมไปดูคลิปฮะ
ทุบได้ยังไงคุณมาทุบรถเราได้ยังไง คุณมาทุบได้ยังไง ฮะ รอกี่รอจอดรถมึงรอ
เออรอนะ
โดนแน่นอน

กูรู้เดี๋ยวกูรู้ กูว่า

มึงจะไปไหนล่ะ

สามหนึ่งสี่ศูนย์มึงจะไปไหน

รอสิรอสิ ไม่รอ รอรอแต่ถอยรถแล้วก็ไปแล้ว

ตีเสร็จแล้วมันจะรอทำพระแสงอะไรล่ะ

คราวนี้เนี่ยคือคุณผู้หญิงบอกว่า
รู้จักก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
มีเรื่องก็ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน

ครับที่ใต้ทางด่วนในซอยแจ้งวัฒนะสามสิบแปดปากเกร็ดนนทบุรีครับ
ทีมข่าวสอบถามไปยังเจ้าของรถในคลิปนะครับ
ชื่อนางสาวสลัญชนาเล่าบอกว่านะฮะ
จอดรถไว้ที่ใต้ทางด่วนตรงนี้เป็นประจำครับ
เพราะว่าบ้านอยู่ระแวกนี้จากนั้นก็มีเพื่อนบ้านมาบอก
โอ้เธอรถเธอโดนทุบซะแล้วจึงรีบออกมาดูเห็นชายในคลิปครับ
กำลังถือประแจเหล็กอยู่เลยกระจกหน้ารถของเธอก็แตกแบบนี้ฮะ
โอ้ตีน่าจะตีไปสามทีได้นะฮะ
คือเธอตะโกนถามด้วยความโกรธทำให้ชายคนนั้นรีบหนีขึ้นรถครับ
จึงเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปเอาไว้อย่างที่คุณผู้ชมได้ดูไปนะครับ
ชายคนดังกล่าวขับหนีฮะจะออกไปทางปากซอยแจ้งวัฒนาสามสิบแปดนั่นแหละ
บอกน้าเขยขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปหน่อยสิ

ชายคนดังกล่าวอ้างกับนักเขยว่าที่ทุบรถเพราะเข้าใจผิดนะ
นึกว่าเป็นรถตำรวจ เออแต่ก็ไม่ได้บอกนะว่าเขาจะมาทุบรถตำรวจทำไมนะครับ

หลังเกิดเหตุไปแจ้งความไว้แล้วล่ะครับที่สภ.ปากเกร็ดนะครับ
เดี๋ยวตำรวจอยู่ระหว่างการออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุ